เหตุการณ์นี้ไม่แผ่วเลยจริงครับขอแวะไปที่วงการผ้าเหลืองอีกนิดหนึ่งก็
ละกัน พระในข่าวนี้เป็นพระจริงๆนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณลุงคน ค่ะ
หนึ่งครับหลังจากนั้นรถมอเตอร์ไซค์ล้มเจ้าหน้าที่มาถึงเขาทำท่าอย่างไง
มิ้วคุณผู้ชม เหมือนจิ้งจกจะทักนะทำท่าแบบนี้ทำไม

จะได้ขึ้นพาขึ้นรถเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไปส่งนะ จะไปซื้อ อ๋อ ครับผม

อย่าเลยครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
พอบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปศึกภาพใกล้ๆแบบนี้ครับ
นี่ ห้ามญาติโยมก่อน
นี่แล้วจุปากฮะ
เหมือนแบบอย่าพูดไป อย่าทำแบบนี้ฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายเสริมงามเกาะคาครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสาม สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้เองครับ

เห็นคุณลุงคนหนึ่งอายุประมาณสักเจ็ดสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วบาดเจ็บ
เขาก็เลยจอดรถลงมาดูเหตุการณ์หน่อย

อกจากคุณลุงอายุเจ็ดสิบที่รถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้ว
เห็นพระรูปนี้ครับนั่งซ้อนท้ายมา
อาการท่านเป๋เซคล้ายกับเหมือนจะเมาเหล้า

ประสานแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงคุณตำรวจก็มาด้วยครับ
ขอตรวจค้นย่ามพระไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย

ท่านบอกว่าท่านไปก๊งยาดองมาสามเป๊กฮะ กระดก อ้าว

กรึ๊บเลย ท่านทำทำไมครับเนี่ยอ๋ออาตมาต้องการให้เลือดมันสูบฉีด เนี่ยนะฮะไปกระดกยาดองมาอืม
และมาประสบอุบัติเหตุซะก่อน

หลังจากนั้นเห็นมีข้อมูลบอกว่าลูกศิษย์
มารับตัวพระรูปดังกล่าวกลับไปที่วัดแล้ว
เดี๋ยวจะมีมาตรการหรือบทลงโทษเพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่นั้น
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ